แม่พูดถึงเรื่องของผลไม้และ
ช่วงนี้นะคุณผู้ชมราคามะนาวยังแพงอยู่นะ
แต่ว่าที่นี่ค่ะเขาเอามะม่วงมาใช้ทำอาหารแทนมะนาว

ไม่ใช่มะม่วงสุกนะดูก่อน
พาคุณผู้ชมมานี่เลยศูนย์บริรักษ์ไทย
ของวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะคะ
มาพบกับอาจารย์รุ่งธรรมศรีวันธนสินนะคะ
เป็นคุณครูผู้ทรงคุณค่าของกรมอาชีวศึกษา
ประจำคณะคหกรรมศาสตร์วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะคะ
ทางอาจารย์เล่าให้ทีมงานของเราฟังบอกว่า
ช่วงนี้ราคาของมะนาวแพงใช่ไหมคุณ
แล้วก็ดูเหมือนมีท่าทีว่าจะแพงขึ้นเรื่อย
คือเดือนเมษาเนี่ยมะนาวน่าจะแพงสุดเลย
ก็เลยอยากจะหาตัวช่วยในการลดต้นทุนการทำอาหารลง
ก็เลยลองนำมะม่วงอะค่ะมะม่วงเนี่ยมีราคาถูกนะ
ช่วงนี้มะม่วงราคาถูกด้วยลองมาปรุงอาหารแทนมะนาวทั้งคาวทั้งหวานเลย

เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับร้านค้าและครัวเรือนต่าง
ในช่วงที่มะนาวมันแพงแบบนี้คุณดู
เมนูที่อาจารย์ทำก็คือ นี่คือ คือ
คือเหมือนเป็นแบบยำส้มตำอะไรอย่างนี้
แล้วใช้มะม่วงแทนไปเลย
ก็จะได้ความเปรี้ยวเป็นตำมะม่วงไปเลยผสมผสมกันไป

อย่างต้มยำแกงส้มน้ำพริกผัดข้าวบายสีม้าห่อบัวลอยมะม่วง
เยอะแยะมากมาย เอาทำได้หมด เลยนะมะม่วงอะคุณ แกงส้มปักใต้
แล้วเมนูอาจารย์ก็เลือกใช้มะม่วงที่ต่างสายพันธุ์กันในการประกอบอาหารนะคะ
จากว่ามะม่วงคุณรู้อยู่แล้วว่ามะม่วงเนี่ยมันมีหลากหลายสายพันธุ์มาก
บางสายพันธุ์เปรี้ยวบางพันธุ์หวาน ก็แตก ต่างกันออกไปแกง ส้มปัก ใต้
แกงส้มใส่มะม่วงอย่างนี้มันก็น่าจะดีเหมือนกันนะ
ปกติเราทานแบบแกงส้มมะละกอสับปะรดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่นี่เป็นแกงส้มมะม่วงก็อาจจะได้อีกความรู้สึกหนึ่ง
ถ้าหากใครใช้มะม่วงในการประกอบอาหารถ้าเป็นอาหารคาวอะ

เพื่อเป็นการเพิ่มรสเปรี้ยวให้กับอาหาร
ซึ่งต้องใช้ในรูปแบบการคั้นน้ำมะม่วงออกมา
หรือผสมเนื้อมะม่วงเปรี้ยวเข้าไปด้วยใน การประกอบอาหารนั่นไง
มันก็จะได้ผลดีที่สุดอย่างเช่นพวกน้ำพริกต่าง
แล้วก็ใส่มะม่วงไปด้วยเป็นน้ำพริกกะปิใส่มะม่วงอะไรอย่างนี้
ก็ได้เหมือนกันหรือถ้าหากใครจะใช้มะม่วงในการ ประกอบอาหารแทนมะนาว
คุณอาจจะต้องฝึกการปรุงอาหารด้วยน้ำมะม่วงก่อนนะ
เพราะว่าเราจะต้องลองกะรสชาติ
คือเนื่องจากว่าความเปรี้ยวของมะม่วงกับมะนาวไม่เท่ากัน
และปริมาณน้ำก็ไม่เท่ากันเอาลองลองดูแล้วกันคุณ
อะไรที่ปรับใช้ได้ก็ลองปรับดู
ส้มตำก็เปลี่ยนเป็นกินตำมะม่วงแทนไปเลย
ก็จะได้ประหยัดมะนาวไปอีกทีนึง